คุณดูบรรยากาศท่ามกลางเราสิเห็นไหม
น้ำตกใสลำทานสวย
ถ้ามันมีแพร่มาร่องแก่งด้วยมันจะดีไหมคุณว่า

นี่เห็นบรรยากาศอย่างนี้นึกถึงที่พังงาเลย
เพราะที่พังงาเขาก็มีให้ร่องแพร่เหมือนกัน
พูดเลยว่าที่นี่นะก็สวยงามเหมือนกัน
อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยค่ะ

คือบรรยากาศร่อง แพแบบนี้ มันดีมากนะ โอ้โฮสวย มากเออมั

สงบร่มรื่นร่มเย็นใกล้ชิด
นี่โอ้โหดูพี่เขาแบบว่าคอยโยกซ้ายโยกขวา
เขาเรียกอะไรถ่อแพ เออนะ ใช่ไหม
เพื่อควบคุมทิศทางให้มันล่องไปตามลำน้ำ
แล้วคุณเห็นไหมว่าเมื่อกี้มีเด็กด้วย

ดูบรรยากาศน่าสนุกสนานจริงเด็กก็มีความสุขด้วย
ที่นี่คุณผู้ชมแนะนำให้รู้จักนะคะคือ
อยู่ที่ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา

ส่วนใหญ่ลงใต้ไปพังงานเราก็นึกถึงแต่ทะเล
ไปเขาตะปูอย่างนี้ ไปเสม็ดนางชี
อันนี้คือเขาล่องแพรจนถึงลงทะเลเลยป่ะครับ ไม่ใช่คุณจะล่องอะไรลงทะเลแต่เขาต้องมีคนเนี่ยคนถ่อแพ
พี่เขาถ่อแพ้ได้คุณชนะก็ถ่อได้ ถ่อ ถ่ออะไร ถ่ออะไรครับ
หลังผมไม่ถอดสังขารแล้ว

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ถ้าเราไปเรานั่งชิวได้เลยค่ะ
เพราะว่าเราจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ได้ดื่มดำกับธรรมชาติอย่างเต็มที่

ใสไหลเย็นเห็นตัวปลานะคะ
ไหลกันไปแบบนี้นะคะซึ่งก็มีนักทั้งท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติที่ก็ชื่นชอบกัน
ระยะทางในการล่องแพร่ประมาณสักสามกิโลเมตร
นาทีค่ะเพลินนะไม่เหนื่อยมาก
นะก็ทำให้ได้สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ถ่ายรูปสวยตามวิวกันไป
คุณแป้งค่ะคุณแป้งเป็นเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเปิดให้บริการร่องแพ้ไม้ไผ่ให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ย
แพร่ละห้าร้อยบาทแพร่หนึ่งนั่งได้สอง

คุ้มค่าคุ้มราคา เปิดบริการทุกวันวันละ แปด รอบนะคะเริ่ม เก้าโมงเช้าและรอบสุดท้ายคือ สี่โมงเย็น
ท่านใดสนใจติดต่อโกมลคอนเนอร์ได้เบอร์โทรขึ้นหน้าจอแล้ว
บรรยากาศก็สวยแล้วคุณดูน้ำใสอย่างนี้

อย่างนี้นะ พกโซดาไปด้วยนะผสมกันนะแล้วใส่ไปสักฝาหนึ่งนี่โอเคเลย อ่า
ต้องใส่คาราบาลแดงลงไปด้วย

อย่าลืมคันโซคูณสองมันจะได้สดชื่นเวลาเดินทาง แป๊บนึงเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน ใช่ไหมล่ะ
ดิฉันอยากถ่ายน้องคนนี้น่ารักมาก สักแชะหนึ่ง
อ่าถ่ายน้องเขาเสร็จปุ๊บแล้วเดินไปหาพ่อแม่เขา

บาทค่ะนี่มิจฉาชีพชัดเลยเนี่ย
เพราะเขานักเวลานักท่องเที่ยวเข้าไป

เอออันนั้นเขาธรรมดาเขาทำเป็นอาชีพใช่ไหม